ผู้ชมครับที่อยุธยานะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ขี่จักรยานยนต์แล้วบอกว่าหกล้อเนี่ยไปปาดหน้าเขามันก็เลยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
บอกเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะและในมือถือปืนนะฮะ
รู้ปืนจริงปืนปลอมแต่ว่า
คนที่เขาเป็นโชเฟอร์รถบรรทุกเนี่ยบอกว่าผู้ชายคนนั้นบอกว่าของจริง
ดูเหตุการณ์ก่อนหน้านี้หน่อยนะครับถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพนะครับ
จังหวัดพระนครศรีธุยานี่จักรยานยนต์คันนี้
ก็คือผู้ชายคนที่ถือปืนเนี่ยฮะ ขี่ไปดักหน้าเขาแล้วก็
นี่มีปืนเอามาโชว์ขู่เห็นไหมฮะ แล้วก็ชะลอชะลอ
ขวางอยู่ตรงนี้นะฮะ รถบรรทุกเขาก็ไม่กล้าไป ค่ะ
เห็นปงเห็นปืนเข้าไปด้วยนี่ก็ตีออกซ้ายนี่เห็นไหม
เอาปืนมาขู่อีก ก็เลยต้องเข้าข้างทางแล้วก็เคลียร์กัน
นี่ฮะ นี่ก็เลยบอกอะงั้นมาคุยกันนี่เห็นไหมฮะ
จอดรถมาคุยกันรถบรรทุกหกล้อคันนี้เนี่ยบรรทุกท่อปูนซีเมน
ระบายน้ำนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ถือปืนแล้วก็ลงมา
ในมือซ้ายนี่มีปืนอยู่ด้วยนะครับ โชเฟอร์รถบรรทุกอายุห้าสิบหกปีนะครับ
สมมุติว่าชื่อคุณเอแล้วกันนะคุณเอบอกว่าที่โต้เถียงกันเนี่ยก็คือ
อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ถือปืนอยู่ด้วยบอกนี่ปืนของ
จริง สุดท้ายคุณเอบอกเอางี้ไปเจอกันที่ป้อมตำรวจ
ข้างหน้าก็แล้วกันแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมไปนะฮะไม่รู้หนีหายไปไหนแล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่าแล้วปืนจริงหรือปืนปลอมก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าบอกจะไปเจอกันที่ป้อมตำรวจแล้วก็ไม่ยอมไป โชเฟอร์รถบรรทุกหกล้อ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังเดินทางไปจังหวัดปฐุมธานี
จะไปส่งท่อปูนซีเมนนะครับมีหลานชายนั่งติดรถมาด้วย
ระหว่างทางขับรถมาเนี่ยยืนยันว่าขับตามปกติไม่ได้ปาดหน้าใคร
อยู่จักรยานยนต์ชายคู่กรณีที่ขี่มาเนี่ยขี่มาปาดหน้า
พยายามดักหน้าชะลอเหมือนกับพยายามบังคับให้จอด
แล้วถือปืนออกมาขู่ ก็เลยบอกให้หลานเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ก่อน
แล้วสุดท้ายก็เนี่ยฮะก็ไปจอดเคลียร์กันก็เหมือนกับที่ท่านผู้ชมได้ยินนะฮะ
เขามาข่มขู่ยังไงบ้างเขาลงมายังไง เขาก็ชักปืนออกมาแล้วก็บอกให้จอดให้ชิดซ้ายจอด ครับ แล้วก็เขาบอกถ้ามึงไม่จอดไม่จบแน่

ไปปาดซ้ายให้ปาดรถหน้ารถเขาแล้วก็ไม่เปิดไฟเลี้ยว แต่ผมเห็นระยะมันไกลแต่ว่าปกติอะไฟเลี้ยว มันติดบ้างไม่ค่อยติดบ้างเรายังไม่ได้ไปแก้ไง แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าผมเห็นมันอยู่ไกลไม่น่าจะปาด เอาเป็นว่าทางโชเฟอร์รถบรรทุกก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่สภ.พระนครศรี

ถือปืนโชว์ซะน่ากลัวเลยนะคะ ดูท่าทางแล้ว อาจจะปลอมทั้งคู่แต่ก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ไปขู่เขานะ